มีโอกาสที่จะเสียจ่าฝูงสูงค่ะ

ซึ่งการแพ้ทั้งสามนัดเป็นการแพ้ให้กับทีมน้องใหม่ด้วยค่ะ

เมืองทองยูเนเต็ดจ่าฝูงที่แพ้ในลีกมาสองนัดติดเปิด
ผ่านไปได้สี่นาทีนะคะแฟนบอลทีมเยือนได้เฮก่อนค่ะ
ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบหกนะคะ เป็นจังหวะจุดโทษค่ะ
เมืองทองตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
จากนั้นอุบลมาได้ประตูที่สามค่ะ

ช่วงทดเวลาบาดเจ็บค่ะเมืองทองมาไล่ตามเป็นสองประตูต่อสามนะคะ
จบเกมเมืองทองแพ้ไปสองต่อสามประตูนะคะ
ถือเป็นการพ่ายแพ้สามนัดติดต่อกันให้กับทีมน้องใหม่ทั้งหมด
ก่อนหน้านี้ค่ะก็แพ้ไทยฮอนด้าแล้วก็การท่าเรือ
แต่ยังคงเป็นทีมนำนะคะมี สี่สิบสาม คะแนน
ส่วนอุบลตอนนี้ขยับมาอยู่อันดับที่เจ็ดมียี่สิบสี่คะแนนค่ะ
เกมนี้ค่ะมิรวานรายวัชกุญสือทีมชาติไทยเดินทางมาชมเกมด้วย
และก็มีประตูเกิดขึ้นเป็นประตูเดียวเท่านั้นค่ะ
ในช่วง ก่อนหมดเวลาสิบนาทีนะคะของทีมเยือนค่ะ
เป็นผลงานของทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่เปิดมาให้
มีเพิ่มเป็นสามสิบสามคะแนนยังอยู่อันดับที่สามเท่าเดิมค่ะ
แล้วก็ถือเป็นการแพ้ในบ้านเกมแรกในรอบหนึ่งปีด้วย